ไปเจอพี่ตายเพ็ญพักนะคะซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮอตมากกับกาสลอ
ตายเพ็ญพักเล่าให้ฟังว่าน้องยายาเล่นจนเหมือนจะหมดลมหายใจ
ในละครเขาก็ปล่อยออกมานะคือเป็นจังหวะผิดคิว
ยาย่าโมโหกลับมาอารวาสวีนเหวี่ยงที่บ้านใช่ไหมในเรื่อง
แล้วก็ไปฟาดเอาอะไรนะก้านผ้าม่าน
แล้วไอ้ก้านไม้เนี่ยก็ตีหน้าผากน้องยายาเต็มแรงเลย

ใช่คือพี่ตายก็เลยเล่าให้ฟังว่า
ฉากนั้นซึ่งเข้าฉากด้วยน้องยายาแบบแทบหยุดหายใจเลย

พักชื่นชมน้องยายากับสปีริตในการแสดงครั้งนี้เลยค่ะ

เขามีสปีดมากสักแป๊บนึงก็คัดเขา
หายใจไม่ออก เพราะคนเวลามันเล่นนักแสดงเวลาเล่นถึงจุดพีคปุ๊บเนี่ย มันร้องไห้ด้วยแล้วก็โวยวายด้วยเนี่ย มันจะเหมือนแบบมันจุกอะมันอยู่เนี่ยแล้วมันจะเป็น

กอดแล้วก็เอาเขาขึ้นมาอยู่บนบนบ่าแล้วบอกค่อยผ่อนลมหายใจลูก นี่ก็ห้าสิบเก้ายังปัว
อยู่เลยนะคะ อีกคนนึงไปเจอพี่สันพุ่มกับ คือเขาก็ข้ามวิกมาคุณผู้ชมเมื่อก่อนก็อยู่วิกอโศกก็มากำกับเรื่องกาสลองเนี่ย ครั้งแรกเลย โอ้พี่สวัสดคุณนุ่นคุณป้องนะ คือทุก งานดีทุกเรื่อง
แล้วแต่คนเห็นไม่เห็นในความเป็นผู้กำกับที่ได้ทำงานกับนักแสดงคนหนึ่งนี่แบบ

จริงไหมคะเขาบอกว่าพี่บอยไม่ให้ไปทำช่องอื่นแล้ว
อีกสักพักใหญ่ ๆ ครับ ที่จะแบบว่าไม่รู้ว่าก็ สรุปก็คือไปไม่ได้นะคะยิ้มแห้งๆเอา